คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวเชียร์ที่คำพรกันบ้างดีกว่า
สำหรับสาวห้าวคนนี้ถึงกับออกปากเลยนะคะว่า
อยากจะขึ้นสังเวียนชกมวยอีกสักครั้ง
คือก่อนหน้านี้นี่เคยชกกับหมอเจี๊ยบละละนาไปแล้วติดอกติดใจไงคะคุณผู้ชม
ออกมายอมรับกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นแล้วก็ไม่ห่วงสวยด้วยอยากจะขึ้นชกมวยอีกครั้ง
ทั้งที่คุณแม่แล้วก็คนที่บ้านเนี่ยเขาก็พยายามทักท้วงด้วยความเป็นห่วง
บอกว่าอย่าขึ้นสังเวียนเลยมันน่ากลัว
แต่เชียร์บอกว่าไงรู้ไหมคะเธอบอกว่าการใส่นวมขึ้นสังเวียนมวย
ทำให้เลือดความเป็นนักกีฬาของเธอกลับมาพลุ่งพลาดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วยังบอกอีกด้วยว่าถ้าโควิดซาเนี่ยนะใครอยากจะเชิญขึ้นชกแจ้งมาได้เลย

คือชอบมากจริงนี่อยากไปแข่งแบบอยากไปแข่งอีกเลยอะ
ใจมากคือทุกคนห่วงหมดแล้วค่ะทุกคนก็อยากจะว่าแต่ทุกคนก็เหมือนอยากทำก็ดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
คือจริงเขาก็ห่วงแหละแล้วเขาก็แบบไม่ค่อยอยากเห็นเราเจ็บตัวเหมือนกันที่บ้านก็เหมือนกัน
ไว้อนาคตโควิดจาก็ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันไม่แน่อาจจะแบบมีรายการไหนถ้าอยากให้เชียร์ไปต่อยติดต่อมานะคะเชียร์ยังชอบอยู่
เนี่ยเขาชอบจริงมันทำให้แบบว่าเลือดนักกีฬาของเธอพุ่งพลานเพราะจริงเชียร์เขาก็เป็นนักกีฬามาอยู่แล้วนะจ๊ะ

โดนเต็มเลยทั้งเรื่องของธุรกิจ

ที่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเลื่อนการถ่ายทำออกไปอีกหรือเปล่า
เพราะจริงหลายกองเนี่ยเลื่อนแล้วนะคุณนะ
ส่วนกับแฟนนุ่มไฮโซบิ๊กตอนนี้ก็เป็นห่วงมาก
โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจของฝ่ายชาย
ที่ก็ต้องหาทางปรับหาทางแก้กันต่อไป
เพื่อให้อยู่รอดในช่วงโควิดสิบเก้า

เลยทำให้เชียร์กับคุณบิ๊กเนี่ยเขาไม่ได้เจอกัน
และที่เศร้าไปกว่านั้นก็คือเดือนหน้าวันวาเลนไทย

ได้แค่วีดีโอคอลหากันเท่านั้นจริงค่ะ
ก็อาจจะจำกัดในเรื่องสถานที่การถ่ายทำด้วย

แต่ว่าก็อย่างเนี่ยพอเชียร์ไปทำงาน

เราก็จะบอกว่าเออแบบเจอกันแบบน้อยลงหน่อยก็ได้
เพราะเราก็เป็นห่วงทั้งตัวเขาด้วยอะไรแบบ

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าธุรกิจหรือแบบอะไร

ก็ไม่รู้จะได้เฟสไทม์วาเลนไทน์หรือเปล่า ก็ต้องดูกันอีกทีนึง เอ็นดูมาก ต้องดูตามสถานการณ์ค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะเชื่อว่าจริงไม่ใช่แค่ธุรกิจของไฮโซบิ๊กหรือว่าคุณคุณ

ที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบกันหนักหน่วงเหมือนกัน ใช่ค่ะสู้กันต่อไปนะคุณผู้ชม